คุณผู้ชมคะจากกรณีน้องโก้ค่ะ

นักเรียนชั้นมหนึ่งโรงเรียนหัดใหญ่เจริญราชพิทยาจังหวัดสงขลา
ถูกเพื่อนร่วมชั้นเรียนที่ชื่อว่าเด็กชายแทนเนี่ยนะคะ
ต่อยแต่เด็กชายแทนเนี่ยเขาเป็นนักมวยด้วย
ต่อยไปปุ๊บน้องโก้ล้มศีรษะฟาด
สุดท้ายเมื่อวานนี้น้องก็เสียชีวิตนะคะ
แล้วก็เสียชีวิตในวันเกิดของน้องพอดี
น้องเกิดวันที่สิบสี่สิงหาคมเสียชีวิตพอดีค่ะ
คุณแม่ก็เลยเป่าเค้กวันเกิดแทนลูกชายที่เสียชีวิต
น้องโก้ถ้าเกิดยังมีชีวิตอยู่คือจะอายุครบสิบสี่ปีทีนี้
วันนี้เราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่วัดควนลังค่ะ
ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพน้องโก้นะคะ
เป็นไปด้วยความโศกเศร้ามากคุณผู้ชม
คุณแม่กับญาติญาติเนี่ยนอนเฝ้านอนเฝ้าศพน้องโก้ตลอดทั้งคืนนะคะ
คุณแม่ศรีปัญญาช่วยสมบอกว่าทำอาหารเองเลย
เป็นเมนูโปรดของน้องโก้หมูทอดค่ะ
ก็เอามาวางไว้หน้ารูปถ่ายของน้องโก้

เสื้อนักเรียนของน้องโก้ที่ใส่ในวันเกิดเหตุ
มีรอยเลือดมีรอยฉีกขาดแม่บอกแม่เก็บ

แม่บอกอยากจะนึกถึงคิดถึงลูกชายตลอดไป
จะเก็บทุกอย่างที่แบบเป็นของลูกชาย
คุณแม่บอกเก็บไว้ค่ะจะเก็บไว้เป็นอย่างดี
ก็ถึงแม้ว่าจะรู้สึกเจ็บปวดนะ

คุณลุงของน้องโก้นะคะคุณลุงโสพลทองสอนบอกว่า

เป็นประธานสถานศึกษาอาสา
เป็นคนกลางที่จะนำญาติของเด็กชายแทนคู่กรณี
มากราบศพของน้องโก้เพื่อขอขมา
คืออยากจะมาแทนน้องแทนคนก่อเหตุนะคะ

ก็อยากจะมาคุยเรื่องของค่าเยียวยาของทั้งสองฝ่ายด้วย
คุณลุงบอกว่ายินดีนะคะมาได้

เดี๋ยวจะให้แม่ของน้องโก้เป็นคนตัดสินใจเองทั้งหมด
ล่ะว่าเรื่องของการเยียวยาจะเป็นยังไงนะคะ
คุณแม่เล่าถึงวันที่น้องโก้เข้าโรงพยาบาลนะคะว่า
คือแม่เนี่ยก็อยู่ดูแลตลอดนะ

นะคะ คือวันนั้นตอนแรกความรู้สึกคือ คือเห็น

ต้องใช้ยากระตุ้นหัวใจ
แล้วก็ต้องใช้ เครื่องหายใจ

น้องไปเขาบอกห้าสิบห้าสิบแล้วพอวันที่สองน้อยลง พอน้อยลงก็วันที่ ไม่พอคืนนะพอกลางคืนเที่ยงคืนนั้นหมอบอกว่าน้องก็อาจ

นะ พอไม่ถึงเที่ยงคืน เราก็เออเผื่อใจหมอบอกว่าเออเผื่อใจ
เผื่อใจคือหมอก็บอกอย่างนั้นทุกวัน
แล้วก็ลุ้นเพราะวันนั้นเออหมอบอกว่าดีขึ้นดีขึ้นอีกนิดนึง
ก็รอมาจนทุกวันทุกวันนี้แหละหมอก็บอกเผื่อใจเผื่อใจ
แต่ตอนนั้นก็ยังมีความหวังเพราะว่าตอนที่เราไปคือสะกิดเขา
ช่วงที่ว่าก่อนก่อนเขาจะเสียวันหนึ่งเขายังมีนิ้วกระดิก
ก็ภูมิใจขึ้นมาเออน้องก็จะฟื้นนะคะแต่ไม่ครั้งนั้นได้ครั้งเดียว
ค่ะพอมาวันวันต่อมาน้องก็ความดันต่ำต่ำลงต่ำลงจนวันสุดท้ายค่ะ
ไปอยู่กับเขาตลอดเลยเขาเอาผ้าเขาก็เอาผ้าเขาสอดไปใต้ผ้าเขากอดเขา
จนวินาทีสุดท้ายรู้เลยเหมือนเขาสะดุ้งอะเขาสะดุ้งเขากำมือ
แล้วก็อยู่อยู่เครื่องเขาก็ขึ้นศูนย์ ตอนนั้นคือ คือบอกไม่ถูก
ค่ะเสียใจเพราะว่าอยากให้ลูกกลับมาไม่อยากให้เป็นแบบนี้
สอนก็บอกว่าไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกแล้วก็รู้ว่า
ทางพนักงานสอบสวนจะเรียกเด็กชายแทนคู่กรณีมาเจรจากลายเกลี่ย

หลังจากที่เสร็จเรื่องของงานศพของน้องโก้ค่ะ
บัญญัติครับ เรา จะมีการนัดคู่กรณีมาพบหรือมาเจรจาเรื่องคดี ทางแพ่งอะไร ครับ ก็ให้ ให้ ให้เสร็จศพลูกชายก่อนนะให้เสร็จศพลูกชายก่อนท่านเราบอกว่าค่อยนัดมา

สักหน่อยอย่าให้เกิดแบบการแบบนี้ขึ้นอีก ถ้าจะให้พ่อพูดถึงลูกชายคนนี้ พ่อจะบอกเขายังไงตอนนี้ ก็บอกว่าพ่อก็ทำดีที่สุดแล้วนะลูกถึงถึงจะไม่ได้ได้อยู่กับผม
นี่เป็นสิ่งที่เป็นความปวดใจที่สุดของคนเป็นพ่อคุณแม่

ต้องมานั่ง เฝ้าลูกที่ป่วย ป่วยหนัก
มาเผาศพลูกมาทำศพลูกเนี่ย
ไม่มีพ่อแม่คนไหนอยากเผาศพลูกตัวเอง
ใช่ค่ะก็บรรยายเป็นคำพูดไม่ได้จริง
ความรู้สึกของผู้เป็นพ่อเป็นแม่นะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ได้มีโอกาสไปคุยกับเพื่อนนักเรียนนะคะ
เรียนชั้นเดียวกันกับน้องโก้ผู้เสียชีวิตกับคู่กรณีด้วยนะคะ
แทนคือก็เรียนชั้นเดียวกันหมดนี่แหละ
เพื่อนบอกว่าคือจริงแล้วเนี่ย
ทั้งคู่ทั้งน้องโก้น้องแทนเขาเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันนะคะ
ไปไหนมาไหนในโรงเรียนด้วยกันตลอด
ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เพื่อนห่วงทั้งคู่ขอให้น้องโก้ไปสู่สุขติ
ขอให้น้องแทนกลับมาเรียนร่วมกับเพื่อนเหมือนเดิมหลังคดีสิ้นสุด

เพราะรู้ว่าไม่มีเจตนาที่จะต่อยเพื่อนจนถึงขั้นเสียชีวิต
ก็จะเดินไปเป็นเพื่อนกันแบบ

เดินไปไปไหนก็ไปด้วยกันครับ คือนิสัยส่วนตัวของของของโก้เป็นคนยังไงฮะเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนเข้ากับเพื่อนได้ไหมหรือว่าเป็นคนอะไรยังไง เป็น
เข้ากับเพื่อนมากกว่าครับ คนสนุกสนาน ไม่ใช่คนเกเรอะไรใช่ไหมครับ แล้ว ครับ ครับ
แล้วของแทนล่ะครับแทนเขาเป็นคนยังไงครับ

เล่นกับเพื่อนอะไรแบบนี้ครับ
ใช่ว่าจะจะเกเรเป็นคนอะไรไม่ใช่ใช่ไหมฮะ ก็คืออยู่ด้วยกันปกตินี่นะทั้งสองคน กับเพื่อนๆเนี่ยในห้องนี้ทั้งสองนี่ดีไหมฮะ ในฐานะเพื่อนอยากจะพูดถึงโต้ ให้ไปสู่สุคติอะไรแบบนี้ ครับ ครับ ดีครับ ขอเขาไปที่ดีๆครับ
แล้วก็ฝากถึงแทนยังไงบ้าง ให้กลับมาเรียนกับ
พวกเราเหมือนเดิมครับ ส่วน
ความคืบหน้าทางคดีนะคะทางพนักงานสอบสวนสพทุ่งตำเสา
แจ้งข้อหาเพิ่มกับคู่กรณีก็คือเด็กชายแทนเนี่ยนะคะ
อีกหนึ่งข้อหาก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
เหนือจากข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นที่แจ้งไปแล้วก่อนหน้านี้
หลังจากที่มีผลการชนะสูตรศพจากโรงพยาบาลหาดใหญ่มาเป็นหลักฐานในการประกอบก็มีการแจ้งข้อหาเพิ่มเรียบร้อยแล้ว
ส่วนบรรยากาศที่งานศพของน้องโก้ตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่วัดควนลังนะคะก็เริ่มมีหลายหน่วยงานยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือก็ส่งพวงหรีดมา
แสดงความอาลัยให้กับครอบครัวของน้องโก้นี่ก็เยอะมากนะคะ คุณผู้ชมคะทางญาติญาติของน้องโก้ให้ข้อมูลมา
คือเขาก็บอกกับทีมข่าวของเราว่าพูดได้ไม่ได้แบบไม่เหมาะสมอะไรหรอกเชื่อว่าน้องโก้อยากจะให้ญาติญาติที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยมีความสุข
น้องโก้ให้โชคกับญาติญาติด้วยนะคะใช่ค่ะคือมีเจ้าของบ้านเช่าที่แม่ของน้องโก้เขาเช่าอยู่อะค่ะ
นำปีพศเกิดของน้องโก้ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ไปซื้อลอตเตอรี่ที่มาเลเซีย ถูกเลขชุดรางวัลที่หนึ่งนะคะ อ๋อเลยฮะ
ถูกเลขชุดรางวัลที่หนึ่งเลยก็บอกว่าเดี๋ยวจะซื้อหมูมาร่วมทำบุญให้กับน้องโก้หนึ่งตัวด้วยนะคะ
เลขชุดที่มาเลเซียนี่ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่า เขาจะนับเป็น เป็นหน่วยคูณตามจำนวนเงินที่ซื้อ
ถ้าหนึ่งบาทไทยรู้สึกจะได้ประมาณ สามพัน บาทอะไรแบบนี้แต่ว่าเป็นริงกิตนี่ไม่รู้เท่าไหร่นะ นะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นอุทาหรณ์สำหรับน้องทุกคนนะครับ ผมก็เคยเล่าให้ฟังครั้งหนึ่งแล้วว่า ใช่ค่ะ
ผมว่ามันต้องมีทุกคนโดยเฉพาะเด็กผู้ชาย ทะเลาะกันท้าตีท้าต่อยจะด้วย ใครเริ่มก่อนเริ่มหลังอะไรก็ว่า ไป เวลาทะเลาะกัน ตีกันต่อยกัน อืม ค่ะ
แต่คุณตูนบอกเคยเจอครั้งหนึ่งครั้งนั้นเนี่ยถูกท้าไม่ได้แต่ไม่ได้หมายความว่าเคสน้องโก้กับน้องแทนจะท้าอะไรกันนะ
แต่คุณตูนเนี่ยถูกเพื่อนท้าว่าชกสิเอาสิแน่จริงไหมคุณตูนแบบจะขึ้นแล้วจะฮึดแล้ว
แต่หน้าของพ่อกับแม่ลอยมา ถ้าถึงเรียก ถ้าต่อยไปเนี่ยพ่อกับแม่ถูกเรียกมาโรงเรียนแน่เผลอๆถูกไล่ออกด้วย
ก็เลยไม่ต่อยแล้วก็เดินเดินหนีไป เพราะฉะนั้นต้องตั้งสติให้ดีนะ อารมณ์วูบเดียวเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตเลยนะ ใช่ ค่ะ
แต่ก็เข้าใจนะคะบางทีเด็กอะค่ะ เด็กอายุยัง น้อยเขาก็ยังอาจจะคิดแบบ รู้เท่าไม่ถึงการไม่ทันท่วงทียังไม่ทันตรึกตรองให้ดียังอายุ น้อยอยู่อะไรแบบนี้อืม ครับครับ
แต่ก็อยากจะให้กรณีนี้เป็นกรณีศึกษา ใช่เพราะฉะนั้นจำไว้เลยว่าให้หน้าพ่อกับแม่ลอยมาไว้ก่อน
ถูกเรียกพ่อกับแม่มาที่โรงเรียนแน่เนี่ยเรื่องใหญ่แน่ นะคะ ถ้าหน้าพ่อกับแม่ไม่ลอยมาหน้าพี่ตูนลอยมาก็ได้
นึกถึงพี่ตูนบอดี้แลมพี่ตูนเคยเจออย่างนี้ไม่ต่อยเราไปก็ได้ จะได้มีสติ
ว่าหลายคนเคยเจอหลายคนเคยเจอเพื่อนนักเรียนก็ต้องมีแหละ
อะไรบ้างนิดหน่อยแบบนี้นะคะ ค่ะ ผมนี่สบายหน่อยผมไม่สู้คน
เรียบร้อยตั้งแต่ปสี่แล้ว ดิฉันยังโดนเลยกระเป๋านักเรียนฟาดหน้าวันนี้เป็นแผลเป็นจนทุกวันนี้เลย น่าจะไปฟาดเขามากกว่า ไม่งั้นจะสวยกว่านี้อีกนะนี่โดนฟาดไปแล้วนะเนี่ย